เพราะว่าทางทีมชาติไทยก็เดินทางไปถึงที่ประเทศมาเลเซียเป็นที่เรียบร้อย

แล้วก็มีทีมข่าวของไทยรัฐเกาะติดไปเลย

รอสายจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อเลยค่ะ

ครับ สวัสดีครับพี่พิชชี่แล้วก็พี่อาร์มครับ อะ
คุณวิรวิทย์ครับ อย่างแรกเลย เป็นไงบ้างอากาศที่มาเลเซีย ร้อนหรือหนาว

อากาศใกล้เคียงกับที่ประเทศไทยนะครับ
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าที่ประเทศไทยเห็นว่าหนาวลง
แต่ว่ามาเลเซียเนี่ยอากาศร้อนนะครับ แล้วเป็นลักษณะของอากาศร้อนชื้นหายใจลำบากอยู่เหมือนกันครับค่ะ
เพราะว่าอากาศจะคล้ายทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่โค้ชอากิระนิชิโนะก็กังวลเหมือนกันครับ
สภาพอากาศที่มันอาจจะดูเหมือนแต่มันมีความเหมือนในความต่างครับ

เรื่องต้นตอนนี้ยังไม่มีฝนตกในช่วงเวลาที่ทีมข่าวเดินทางมาถึงนะครับ
แต่ว่าในวันแข่งขันจริงเท่าที่เช็คสภาพอากาศล่วงหน้านะครับ
ไม่มีเรื่องของฝนนะครับ แต่ว่าอากาศน่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ครับ
อากาศประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศา มีความร้อนชื้นครับ
คุณวิรวิทย์ครับเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนเขาเป็นห่วงก็คือย่าในสนามซึ่งเป็นหญ้าใบใหญ่
ตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อทีมชาติไทยยังไงบ้างฮะ
เรื่องของสนามที่เป็นหญ้าใบใหญ่เนี่ยแน่นอนครับกระทบ
วันนี้ผมเองก็ได้ไปดูที่สนามบูกิจจาริวมาด้วยครับ หญ้าสนามมีความคล้ายกันครับ
ทางเจ้าภาพมีการตัดหญ้าให้มีระดับที่ใกล้กับสนามบูกิจจาริลครับ

รวิทย์ไปจิกหญ้าขึ้นมาเลยนะครับ เอากลับมาเมืองไทยด้วยไหมฮะ แล้ว หญ้าใบค่อนข้าง
ในตอนฝึกซ้อมนะคะโค้ชอากิรานิชิโนมีกำชับอะไรกับ
การกำชับอย่างอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือแน่นอนการ
ที่จะต้องเล่นบนพื้นผิวสนามที่มันไม่เหมือนกับปกติ
ทางโค้ชอากิรานิโชแน่นอนว่าให้นักเตะเนี่ยพยายาม
ที่จะยึดมั่นในแท็กติกที่วางเอาไว้
ส่วนเรื่องของพื้นสนามมันเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้
ซึ่งแน่นอนว่าทางโค้ชนิชิโนก็ต้องการให้นักเตะเล่นไปตามแผนของตัวเอง
ได้มีการเน้นย้ำกับนักเตะตอนประชุมทีมก่อนที่จะเริ่มฝึกซ้อมเมื่อวานนี้
บอกว่าขอให้นักเตะเนี่ยเล่นไปตามปกติไม่ต้องไปสนใจ
ไม่ต้องไปกังวลว่าคุณเล่นอยู่ในพื้นผิวสภาพแบบไหน
ขอให้คุณมองว่านี่คือสภาพพื้นผิวที่ถนัดสำหรับคุณมากที่สุด
แล้วน่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีออกไปใน
ขอให้ลืมไปให้หมดว่าสนามเป็นย่าใบใหญ่ใบเล็กอะไรเหล่านี้

ครับลืมเรื่องของย่าไปแต่ต้องมองถึงผู้เล่นของมาเลเซียด้วย
เขาก็ประกาศรายชื่อออกมา ยี่สิบสาม คนแล้ว
ตรงนี้ในมุมมองของคุณวิรวิทย์มองว่ายังไงบ้างครับ
ผู้เล่น ยี่สิบสาม คนที่ออกมานะครับ เป็นผู้เล่นที่โดยมากแล้วก็จะเป็นชุดเดิม
กับที่มาเลเซียใช้ในตอนที่เจอกับเวียดนามนะครับ
รวมไปถึงคุณกับทาจิสถานซึ่งผู้เล่นที่หลุดออกไป
ก็ไม่ได้ถือว่าเซอร์ไพรส์อะไรมากนะครับ
คนเป็นกองหลังแล้วก็สองคนเป็นกองหน้านะครับ
มาเลเซียชุดนี้สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือ
เขาเลือกที่จะใช้ผู้เล่นที่เป็นลูกครึ่งมากกว่าในสมัยยุคก่อนๆนะครับ
หรือว่ายุคตอนที่เรามาได้แชมป์ที่บุกิจจาริวตอนนั้นเนี่ย
ไม่มีผู้เล่นลูกครึ่งเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ผู้เล่นลูกครึ่งเขาค่อนข้างเยอะนะครับ
อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดอันตรายและกองหน้าของเขาก็เป็นอีกหนึ่งจุดเป็นหนึ่งจุดแข็งของเขาเหมือนกันครับ
ผู้เล่นรู้ไปแล้วไปดูกองเชียร์กันบ้างดีกว่า
กระแสกองเชียร์ของทัพเสือเหลืองที่มาเลเซียตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ตอนที่รอบรองชนะเลิศตอนนั้นนะครับ
ถ้านับในตอนนี้เนี่ยถือว่ากระแสแฟนฟุตบอลค่อนข้างเงียบเหงานะครับ
วันนี้ได้มีโอกาสไปที่สนามบุกิจจาริว

แล้วก็ผมเองเนี่ยได้ล็อกอินเข้าไปนะครับ
อย่างเว็บ Ticket Online ซึ่งเป็นเว็บขายตั๋วของทางมาเลเซียเองนะครับ
ปรากฏว่าณขณะนี้เนี่ยผมยังสามารถที่จะจองตั๋วในโซนของ
ที่นั่งของกองเชียร์ของเจ้าถิ่นได้อยู่นะครับ
นั่นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยบัตรเข้าชมของการแข่งขัน

แต่ว่าจำนวนขายได้เท่าไหร่เนี่ย
ทางผมกำลังพยายามที่จะเช็คกับทาง Ticket Online อยู่
แต่ว่าโทรไปแล้วไม่มีคนรับสายนะครับ
ก็คิดว่านัดนี้เนี่ยมีโอกาสที่กองเชียร์จะไม่ได้เต็มสนามนะครับ
เหมือนกับเกมที่เราเจอกับเขาตอนอาเซียนคลับตอนนั้น

ที่แน่ๆ บัตรโซเอาไปเรียบร้อยแล้วในโซน away zone นะครับ อ๋ อ ค่ะ
กองเชียร์ไทยมากันเต็มขโยงแน่นอนครับ

เพราะว่ากองเชียร์ของเราเนี่ยไปกันเต็มที่ส่วนของมาเลเซีย
เดี๋ยวต้องดูกันก่อนว่ากระแสจะเป็นอย่างไรนะครับ
ส่วนหนึ่งคุณวิลวิทย์น่าจะเป็นเพราะว่า

แล้วก็เกมนี้เหมือนจะเป็นเกมชี้ชะตาด้วย
ถ้าเขาชนะไทยเราไม่ได้ก็แทบจะแบเบอร์ตกรอบไปเลย
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น
ที่อาจจะไม่ได้ดีในสองเกมก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก่อนหน้านี้เขาก็มีอุ่นหนึ่งเกมกับทาจิกิสถาน
เทียบแล้วถือว่ากองเชียร์ยังค่อนข้างน้อย
แล้วโอกาสที่จะได้เห็นกองเชียร์ที่เต็มสนามในวันนั้น
ถามว่ามีไหมก็อาจจะมีครับแต่เรื่องของความคึกคักตอนนี้เนี่ย
กระแสไม่ค่อยดีนะครับอันนี้เท่า ที่ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิด ค่ะ
แล้วก็เคยมาทำข่าวที่มาเลเซียสองครั้งก่อนหน้านี้เนี่ย
ครั้งนี้ถือว่ากระแสดรอปลงกว่าสองครั้งในศึกอาเซียนคัพที่เคยได้สัมผัสมาครับ
ถือว่าเป็นเรื่องดีของนักเตะทีมชาติไทยละกันค่ะ ขอบคุณคุณวิรวิทย์ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับย้ำกันถึงเรื่องของโปรแกรมกันหน่อยนะครับ
สำหรับเกมการขันสองนัดที่ทางไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดกับศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับนัดที่สี่ครับไทยครับบุกไปเยือนมาเลเซียนะครับ
แข่งขันกันที่สนามบูกิจจาริวนะครับในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดครับ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีเริ่มเข้าสัญญาณ
จากนั้นจะเริ่มแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
และหลังจากนั้นนะคะต่อเนื่องวันอังคารที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะคะ
นัดที่ห้าของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ไทยจะต้องไปเยือนเวียดนามนะคะที่มินิงสเตดียมนะคะ
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เข้าสัญญาณตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่ง
ก็นอกจากจะชมผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทั้งสองเกม